เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุงกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกเหล็กแท่นแล้วก็เสียหลักนะครับ
ทำให้เหล็กตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนน แรงเสียดสีของเหล็กทำให้เกิดไฟไหม้ต้นไม้ร่องกลางถนนด้วยนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นวินาทีรถพ่วง สิบแปด ล้อที่บรรทุกเหล็กแท่นมาเต็มคัน เสียหลักหมุนกลางถนน
ทำให้เหล็กที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน แรงเสียดสีของเหล็กทำให้เกิดประกายไฟ
และมีไฟลุกไหม้ขึ้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องในพื้นที่ตะบนเขาเจียก
อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสามแยกไฟแดงขนส่งเฉลิมพระเกียรติ
โชคดีขณะเกิดเหตุไม่มีรถอยู่ด้านหน้าและขับตามหลังมา
ตำรวจสอบสวนนายภูริพัฒน์อินจิตอายุห้าสิบปีคนขับรถพ่วงทราบว่า
บรรทุกเหล็กแท่นมาจากจังหวัดนนทบุรีและกำลังจะไปส่งที่ไซส์งาน
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นสามแยกไฟแดงได้เหยียบเบรกกระทันหันรถจึงเสียหลักหมุน

ส่วนที่จังหวัดราชบุรีเกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกัน ยี่สิบเอ็ด คันรวด
ถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ทำให้มีผู้บาดเจ็บมากถึงสิบสี่คน
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล

ที่บรรทุกเศษมันไก่มาเต็มคันมุ่งหน้าจังหวัดเพชรบุรี
รถเก๋งที่ขับตามหลังมาต้องเบรกกระทันหัน
ก่อนจะเหยียบมันไก่จนทำให้รถเสียหลักหมุน

เฉียวชนกัน ยี่สิบเอ็ด คันรวด

รถทางนู้นเขาเห็นแล้วว่ามันหล่นมาเขาก็เบรก
แต่เบรกแล้วมันไถเลยทีเนี้ยมันก็เลย
ทีนี้ก็เหมือนละเลงบนถนนเลย
ทำให้รถที่มาเบรกแล้วก็ไม่อยู่ไหลมันลื่นไปหมดเลยครับ

แล้วก็เป็นโดมิโน่เลยครับตอนนี้ไหลเป็นโดมิโน่เลย
ชนกันหมดไม่สามารถที่จะนั่นเลย
ทีนั้นเบรกมาก็ไม่อยู่เลย
ถ้าเบรกก็ลื่นยิ่งเบรกยิ่งไถเลยอะ
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถที่ประสบอุบัติเหตุ
และทำความสะอาดเศษมันไก่เพื่อให้รถสามารถสัญจรได้
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงสามคัน
ฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหลังหนึ่ง
ในตำบลสาลาแดงอำเภอเมืองอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง

แต่พบว่าบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งหลัง
นางสาวดวงนภาดอกไม้อายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุสั่งซื้อถังแก๊สมาใหม่จากร้านค้า
แต่หลังจากเริ่มทำอาหารได้ประมาณ สิบห้า นาที
จู่ก็เกิดเสียงดังคล้ายแก๊สรั่วที่ถังแก๊ส
แล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ตนเองกับลูกชายวัยสิบแปดปีจึงวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
มันดังฟู่ไงคุณ มันดังฟู่ที่ไอ้ไอ้ตัวเกลียวอะ เออ แล้วเราก็ไอทำกับข้าวไปประมาณสิบห้านาทีเอง ทำน้ำพริกอ่อง
กระดูกไก่หมา เออ แล้วก็จะทอดไก่ให้ลูกให้น้องอิงเขา แล้วบึ้มที่ถังอะที่ที่ตัวถังปตทเลย เกิดจากว่าน่าจะเป็น
แม้เคราะห์ร้ายที่บ้านถูกไฟไหม้ทั้งหลัง

แต่โชคดีที่สองแม่ลูกหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย